ศิลปินอีสานทั้งนักร้องนักดนตรี
ก็เตรียมที่จะจัดงานวันสัตมวาน

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ
โดยจะมีศิลปินมาร่วมงานทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่
คนร่วมกันขับร้องบทเพลงแล้วก็เล่น
ป่าแสงอรุณที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะคะก็มีการจัดการแสดงดนตรีพื้นบ้านอีสานเพื่อเตรียมการจัดงานวันสัตมวาน
ครบรอบสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในงานจะจัดขึ้นวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม
โดยมีวัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่น
เป็นเจ้าภาพในการจัดงานนะคะ
ซึ่งภายในงานเนี่ยก็จะมีศิลปินเลือดเนื้อเชื้อไข
ของคนอีสาน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนมาร่วมกันถ่ายทอดบทเพลงอันไพเราะ
รวมถึงบรรเลงเพลงดนตรีพื้นบ้านอีสานนะคะ
ซึ่งในกิจกรรมที่มีในงานเนี่ย
แน่นอนว่า ชาวศิลปินทุกคนลูกอีสานทุกคนก็ร่วมใจกัน

ก็คือหมอลำชวีวันดำเนิน
หมอลำปอฉลาดน้อยส่งเสริม
พร้อมด้วยวงโปรงลางจากภาคอีสานกว่า ห้าสิบ วง

ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีต่อราษฎรของพระองค์

รวมถึงการลำกลอนพ่อผู้อยู่ในใจนิรันดร์
และลำกลอนพ่อของแผ่นดินค่ะ
ส่วนทางด้านของดนตรีพื้นบ้านนั้น
ก็จะมีปราศทางด้านเครื่องดนตรีแต่ละชนิดของภาคอีสาน

ทั้งโชว์เดี่ยวพินโดยพ่อทองใสทับถนน
เดี่ยวซอโดยอาจารย์หนุ่มภูไทย
เดี่ยวโปรงลางโดยอาจารย์ละมุดซับผาด

เดี่ยวโหวตโดยอาจารย์ทรงศักดิ์ประทุมศิลป์
และเดี่ยวปีภูไทยโดยพ่อเมฆภูไทยด้วยนะคะ
แล้วนอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมยังจะมีการแสดงชุดสุดท้ายค่ะ
ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของงานเลย
นั่นก็คือศิลปินอีสานทั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน
จะร่วมใจกันแสดงในชุดคนอีสาน
ร่วมใจสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพ่อของแผ่นดินค่ะ